อะข่าวนี้พวกเราลูกสาวมีแฟนแล้วรู้ยัง
น้องแป้งมิดชัยคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยว่า
เรียกแฟนได้เต็มปากเต็มคำต่อหน้าคุณพ่อด้วยนะ
พี่เอชายางานนี้กำไม้เรียวหรือเปล่าอะไรยังไง
ไปดูกันหน่อยจ้า เราให้นิยามว่าอะไรนะเพื่อนเพื่อนสนิท
โอ้ยแฟนแหละโอ้ยแฟนแหละแต่เมื่อกี้อยู่กับพ่อแล้วก็
เกรงใจ เกรงใจใช่ค่ะ เป็นแฟนใช่พ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่พูดได้ ลูกสาวเรามีแฟนแล้วเจ๊
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือเกรงใจพ่อ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
พอพ่อเดินผ่านแบบแฟนค่ะ ก็ชัดเจนดี
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมวันงานกระถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ไปเจอกับพี่เอชายาแหละนะแล้วก็เจอน้องแป้งด้วย
ทีมข่าวเราตาดีค่ะไปเห็นหนุ่มหล่อแปลกหน้าอยู่คนนึง

สายเผือกอยู่พอดีคว้าตัวน้องแป้งน้องแป้งตกลงมากับใครเนี่ยนะ
เออทีแรกน้องแป้งบอกว่าเพื่อนสนิทเออ
คือกลัวคุณพ่อได้ยินแต่จะพูดต่อหน้าแหละแต่ยังไม่กล้าพอ
พ่อเดินออกฉลับไปเท่านั้นแหละ

นี่แหละค่ะต่อหน้านักข่าวของเราเลยงานนี้ค่ะ
คุณพ่ออย่างพี่เอชายาเนี่ยจะไฟเขียวหรือมีปฏิกิริยายังไง
ไปฟังเสียงพี่เอหน่อยจ้า
จริงแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโตแล้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเขา
เขาก็ทำงานจนแบบรู้หน้าที่การงานแล้ว

แล้วก็น้องก็น่ารักจริงที่พามาเขาก็น่ารักดีครับ
พ่อก็ไม่ได้ห้ามหรอกลูกไม่ห้ามแล้ว
แต่ว่า แววตาดูแบบว่านิดนึง พ่อแต่รักให้เขาที่หนึ่งนะ รักเขาที่หนึ่งเลย ผู้ชายในชีวิตอะ อ่า พ่อไม่ห้ามนะ แต่ว่าจกตาลูกแล้วหนึ่ง แต่ว่า หันหลัง

ก็คือรักพ่อนะรักพ่อที่สุดเลยนะใดก็คือพ่อเอไฟเขียวค่ะและน้องก็บอกว่าถึงจะมีแฟนก็ไม่ทำให้เวลาที่อยู่กับพ่อลดน้อยลง

เจอเนี่ย๒๔ชั่วโมงแล้ววันอยู่บ้านก็เจอ

ลิเกก็เจอถ่ายละครก็ยังเจอ

แล้วก็การันตีด้วยว่าการมีแฟนไม่ได้ทำให้เวลาอยู่กับพ่อลดลงนะ

แล้วก็รักพ่อมากกว่าเดิม
รักจังเลยเนาะน้องแป้งลูกสาว
ชาวเรามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ